คุณผู้ชมมาดูที่อาการป่วยของคุณเอ๋อัชราทองเทพ
ซึ่งหลายคนก็เรียกติดปากว่าคุณเอ๋ประบูทอง

อาการป่วยของเธอเธอบอกว่าโอ้โหครั้งนี้ไม่น่ารอด
แต่แต่อะไรฮะแต่รอดได้เพราะหมอเก่งนะครับ
คือคุณเอ๋อัชราเนี่ยก็เรียกว่าพอแฟนละครก็เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงเพราะว่าตัวเธอเองออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ลงภาพป้ายโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์

กราบขอบคุณทีมแพทย์ที่ต่อชีวิตให้เอ๋ได้อีกครั้ง
รอบนี้หนักสุดไม่น่ารอดแต่รอด

แล้วก็คุณเอ๋ยังโพสต์ภาพขาทั้งสองข้างของเธอนะคุณ
มีลักษณะคือบวมเป่งเลยนะฮะ
และอัปเดตอาการบอกว่าถ่ายไว้วันที่ สามสิบ ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เดินเองได้บ้างแล้วทานอาหารปกติได้แล้ว

แล้วก็คุณเอ๋เข้าไปตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตส่วนหนึ่งบอกว่า
บวมค่ะเดินไม่ได้ยกขาไม่ได้เลยก่อนหน้านี้นะครับ
มาอีกโพสต์หนึ่งคุณเอ๋ยังโพสต์ภาพใบหน้าของตัวเธอเอง

บอกว่าถ่ายวันที่ สามสิบ ตุลาคม ก็ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

แต่ว่าตอนนี้ลดบวมบ้างแล้วตามองเห็นชัดเจนแล้ว
แต่ปวดแสบปวดร้อนอาการเหล่านี้ลดลงนะครับ
อกจากนี้คุณเอ๋ยังเล่าถึงอาการป่วยที่เกิดขึ้นนะครับ
พร้อมกับบอกว่าครั้งนี้ถึงขั้นเฉียดตายนะ

รอดชีวิตแบบบุดหวิดอีกรอบ สี่สิบสอง วัน
บนเตียงผู้ป่วยมาเป็นแพ็คเกจพร้อมกันเลย
หัวใจวายเฉียบพลันเส้นเลือดตีบไตวายเฉียบพลันนะครับ
ลำไส้อุดตันอักเสบความดันสูงขาเน่าและกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แทนที่จะเป็นอาวุธในการปกป้องโรค
แต่ภูมิของเรามันดันทำร้ายตัวเราเองนะครับ

ขอบคุณทีมหมอทั้งเจ็ดท่านที่ต่อชีวิตให้เอ๋อีกรอบนะคะ
ขอบคุณน้องพยาบาลแล้วก็เพื่อนทุกคนนะครับ
แล้วก็เพื่อนติ๊กที่เฝ้าโรงพยาบาลตลอดสองเดือนนะฮะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วกลับมาพักที่บ้านงดเยี่ยมนะคะ
เอ๋ไม่มีภูมิกลัวโควิดด้วย

ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนก็ส่งความเป็นห่วงให้กับทุกคนนะครับ
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณเอ๋เพราะว่าอาการดีขึ้นนี่นะฮะ
โทรไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับคุณเอ๋ก็เปิดเผยสั้น
บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นบ้างแล้วค่ะอย่างที่โพสต์ไป
แต่ขอตัวไปฉีดยาก่อนนะคะแล้วจะให้สัมภาษณ์เต็มอีกครั้ง
ซึ่งจนถึงตอนนี้คุณเอ๋ก็ยังไม่รับสายเรานะ
ก็คงต้องพักผ่อนแหละเนอะ ครับ ให้คุณเอกพักผ่อน
ให้กำลังใจคุณเอ๋ค่ะให้กลับมามีสุขภาพแข็งแรง
หายวันหายคืนเร็วนะคะ